เหตุการณ์นี้เนี่ยมิวว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความรุนแรงในสถานศึกษาส่วนหนึ่ง
เพราะว่าไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นมีไหมหรือว่ามันมีมากกว่าสองคลิปที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังไหมนะคะ
โรงเรียนแห่งนี้นะคะที่จังหวัดนครนายก มีเหตุการณ์สองเหตุการณ์
เหตุการณ์หนึ่งนักเรียนชายต่อยกันอีกเหตุการณ์หนึ่งนักเรียนหญิงตบกัน

โรงเรียนเดียวค่ะไปดูเรื่องนักเรียนชายต่อยกันก่อนนะคะ

ชายที่เป็นรุ่นพี่อยู่มสามอายุสิบห้า
กำไฟแช็คเอาไว้ในมือแล้วต่อยรุ่นน้องมสองอายุสิบสาม
แล้วเหตุการณ์อย่างที่เห็นในภาพคือในห้องเรียนนะคะคุณผู้ชม
โอ้โห คุณผู้ชมเย็บสิบสามเข็มนี่คือเลือดนะคะเราทำเป็นภาพขาวดำนะคะ
แต่นี่คือเลือดที่เสื้อ ก็กำไฟแชคมาต่อย
ผู้ปกครองพี่สาวคือรับไม่ได้เลยพี่อุ๋ยก็เลยส่งคลิปมาร้องเรียนผ่านเพจนะคะ
ของสื่อเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนในอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
วันเกิดเหตุรุ่นน้องมสองก็นั่งเล่นอยู่ในห้องเรียนอยู่ดีอะ
กลุ่มรุ่นพี่มสามเดินผ่านแล้วตะโกนว่าเฮ้ยแถวนี้ใครเจ๋งเจ๋งเหรอ
รุ่นน้องมสองตอบกลับไปว่าไม่มีใครเจ๋งหรอกพี่
แล้วยังไงคะสักพักนึงรุ่นพี่มสามพาพวกมาที่ห้องแล้วก็ทำร้ายเลยพี่อุ๋ย

ครอบครัวเขาแจ้งความนะคะเขาบอกเขาไม่ยอมนะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับน้องที่ถูกทำร้ายในคลิปนะคะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าน้องเบียร์ ครับ
แม่และครอบครัวของน้องเบียร์โมโหมากอะ
คือเขามองว่าคุณครูไม่ให้ความเป็นธรรมกับลูกแม่
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกรุ่นพี่คนนี้มาหาเรื่องต่อยตีกับลูก
ตั้งแต่ลูกอยู่ปห้า ตั้งแต่ปห้าก็มาหาเรื่องแล้ว
ตั้งแต่เปิดเทอมเนี่ยค่ะรุ่นพี่กลุ่มนี้มาต่อยตีลูกชายแม่
ครั้งแล้วนะคะไอ้คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
แม่บอกครั้งที่สี่แล้วนะคะ ไม่เลิกไม่ลาเลย
พยายามจะเจรจาให้จบเรื่องแต่ฝั่งนั้นไม่ยอมจบ
แม่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสงสัยเป็นเพราะบุคลิกของลูกแม่ที่เป็นคนตัวใหญ่
แล้วยังไงเดินคอเอียงเอียงรุ่นพี่คงนึกว่าหาเรื่องหรือเปล่า
แล้วก็มาต่อยเขาอยู่เรื่อยอย่างเงี้เหรอ ใช่พี่อุ๋ย
ล่าสุดวันนี้ค่ะที่ตำรวจพามาเจอเนี่ยนะรุ่นพี่ยังท้าทายอีกนะ
ท้าทายลูกแม่ว่ามึงจะเอากับกูอีกเปล่า แม่บอกว่ามันเกินไปอะ
รุ่นพี่คนนี้มันไม่ธรรมดานะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
รู้สึกเสียใจคือว่าไอ้คะแนนหักคะแนนเวลาเด็กต่อยกันอะ
มันไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวก็ต่อยกันใหม่แล้วหักคะแนน
แค่หักคะแนนไม่ได้มีความหมายแต่ถ้าคนตายถ้าลูกหนูไม่เดินออกมาจากห้องอะ
คือไม่ไหวแล้วอะจะเลือดมันออกเยอะอะเลือดมันออกเยอะมาก
คือเดินออกมาจากห้องหนึ่งคือจะเป็นลมแล้วอะ
อืมก็คือไม่มีใครเข้ามาช่วย
ใช่ไม่มีเลยเราอยากจะเอาให้ถึงที่สุดเพราะเด็กคนนี้หยามมาก
ก้าวร้าวด้วยถ้าพูดกับเราดีดีเราก็ไม่ว่าไม่ใช่นี่วันนี้เห็นหน้าพี่
พูดแบบใส่ออกมาเลยคือว่าไม่กลัวใครอะ
มึงจะเอากับกูอีกเปล่าพูดแบบพูดกับลูกเราอะลูกเราก็ไม่พูดอะไร
พูดแบบพูดแรงมากเหมือนก้าวร้าวอะ
เนี่ยแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเรียนไม่มีใครห้ามแล้วคุณครูไม่ทราบเลยเหรอคะ
แล้วมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วแล้วมันยังไงอะคะ
แม่ของน้องบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้โรงเรียนไม่ออกมาชี้แจงอะไรเลย
ก็บอกแค่ว่าให้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วแม่ก็ต้องไปตามคดีเอง
ครอบครัวมองว่าเนี่ยอย่างที่มิ้วบอกล่ะค่ะว่ามันเกิดขึ้นในโรงเรียนเกิดขึ้นในห้องเรียน
คุณครูไม่ทราบเลยเหรอคุณครูไม่มาดูไม่ใส่ใจไม่อะไรเหรอ
มองว่าเป็นแค่เรื่องเด็กทะเลาะกันแค่นั้นแล้วจบหรือยังไง
คุณผู้ชมคะยังไม่หมดอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นโรงเรียนเดียวกันนะคะ
มีนักเรียนหญิงตบกันด้วยอะลองไปดูค่ะ
ใครถ่ายคลิป เลิกถ่ายคลิปด้วย
เสื้อสีเดียวกันเลยกับคลิปเมื่อกี้ที่เป็นนักเรียนชาย
ใช่ไหมพี่อุ๋ย โรงเรียนเดียวกันแน่อย่างนี้
อันนี้เป็นนักเรียนหญิง เออแต่ทำไมอาจารย์เขา
ก็เสียงดังเนอะเสียงดังกันนะตีกันอะ
ทำไมปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน
จิกหัวกันล้มไปกองกับพื้นตบหน้ากันเพื่อนก็ยืนดู
คือมันสะท้อนให้เห็นปัญหาจริงนะคะความรุนแรงในสถานศึกษาเนี่ย
อย่างที่มิ้วบอกว่าอย่างที่เราให้ดูสองคลิปมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
เพราะไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อื่นนอกเหนือจากที่เราเล่าข่าวไปหรือเปล่า
มันมีโรงเรียนอื่นที่มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
มันปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้

ใช่ค่ะคุณครูว่ายังไงคุณครูออกมาชี้แจงหน่อยก็ดีนะคะ
โรงเรียนแห่งนี้อยู่ในอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
ว่ามันเออยังไงจัดการแล้วแต่เด็กไม่ฟัง

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนเขาจะมองคนเขาจะเข้าใจผิดไงว่า
เอาก็นี่ไงทางโรงเรียนไม่กวดขันเด็กก็เลยตีกันใหญ่เลยไง

พอเด็กเห็นว่าต่อยกันตีกันไม่เห็นครูว่าอะไรเลยไม่เห็นโรงเรียนว่าอะไรเลย